ต่อกันที่ข่าวนี้บ้างณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
เปิดไอจีอินสตาแกรมมาเกือบสัปดาห์แล้วนะคะ
ก็ไม่ทำให้แฟนผิดหวังนะเพราะว่าโพสต์ภาพแรกมาแล้วนะคะ
ไอ้ภาพที่เต็มตรงหน้าณเดชน์คนยอดไลค์เนี่ยเป็นแสนเลยนะจ๊ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้โพสต์เป็นรูปจิ๊กซอภาพของตัวเองนั่นแหละนะคะ
เป็นภาพแรกเรียกยอดไลค์ไปซะหน่อยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นพระเอกหนุ่มออกงานอีเวนต์
เผยว่าที่ยังไม่ลงรูปอะไรต่อไปจากนี้นะ
เพราะว่ายังไม่ได้รูปที่ถูกใจค่ะ
พร้อมเคลียร์ชื่อโปรไฟล์ที่สอดคล้องคล้องจองเลยกับน้องยายาอุรัสยาซะเหลือเกินนะคะ
คุกิมิยะยายาแบบนี้เหรอนะจ๊ะไปฟังเสียงค่ะ
ชื่อไอจี ผมลองสองชื่อนะฮะก็มี คุกิมิยะเฉยก็ไม่ได้
ทีนี้เราก็เลยคุกิมิยะเอสดีกว่าอะไรเงี้ยก็คล้ายๆของน้องผมว่ามันก็น่ารักดี เปิดไอจี
เปิดเพราะว่าอยากจะลงรูปอยากจะอะไรอย่างนี้มากกว่า ส่วนตัวเรามองไงแบบว่ากระแสโซเชียลกับกระแสเรตติ้งมันแบบสวนทางกัน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเรื่องของการวัดตัวเลขอะไร
ตามช่องทางของโทรทัศน์ช่องดิจิทัลที่เปิดขึ้นมากขึ้นด้วย
ผมก็ยังทำงานของผมได้เรื่อย
อะไรก็แล้วแต่ใครไม่ดูแต่ดิฉันดูค่ะ
แค่เห็นแบบว่ากล้ามล่ำนะก็ใจอ่อนแล้วนะคะ
ก็คือณเดชน์แฟนคลับแฟนคลับของเขาเองนะคะ
แล้วก็น้องยายาแล้วก็แม่แก้วแค่นั้นเองจบปึ้ง
น่ารักดีนะคะ ใช่ค่ะ